สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมจะอภิปราย การแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทย
ฉบับที่แก้ไขมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง
ท่านประธานครับ สาระสำคัญของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
เขากำหนดให้สภาผู้แทนราษฎร เลือกนายกรัฐมนตรี
ที่ มีอยู่ในบัญชีรายชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา
แปดสิบแปด ซึ่งเสนอโดยพรรคการเมือง แล้วก็ นายกรัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติ
ตามรัฐมนูลมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ โดยเฉพาะวงเล็บหก
ซึ่ง ของของมาตราหนึ่งร้อยหกสิบนี่วงเล็บหกได้อ้างอิงไว้
ว่านายกรัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติตามมาตราเก้าสิบ
มาตราเก้าสิบแปด เป็นคุณสมบัติ เอ่อเป็นข้อห้ามที่บุคคลที่มีคุณสมบัติ
ต่อไปนี้ไม่ให้สมัครผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นเขาอาศัยมาตรานั้น
เสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเขาก็มีปัญหา มาตราเก้าสิบแปด
วงเล็บสิบห้า เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
จนทั้งศาลรัฐธรรมนูญต้องหาวิธีพิจารณาว่าไม่ใช่
ที่มา รัฐธรรมนูลที่เขียนไว้
วรรคแรก มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคสอง
เขาเขียนว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีน่ะ ต้องเสนอโดยสภาผู้แทนราษฎร
ร้อยละห้าร้อยละสิบรับรอง เขียนไว้อย่างนี้
ส่วนวรรคสามน่ะ เขาเขียนไว้ ว่ามติของ
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะต้องเกินกึ่งหนึ่ง
อันนี้คือมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ที่เขียนไว้ในปัจจุบัน แต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
เมื่อเดือนสิงหาคม ปีที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
นะเขามีประชามติ
บอกว่าเห็นด้วยไหมกับการที่จะในระหว่าง เอ่อ
เปลี่ยนผ่านจะต้องให้มีท่านสมาชิกวุฒิสภา
หรือสมาชิกรัฐสภาทั้งสองสภา ให้ความเห็นชอบ
มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ย เขียนยกเว้น
มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเฉพาะวรรคแรกกับวรรคที่สาม
ส่วนวรรคที่สองไม่ได้เขียนยกเว้นไว้
ท่านประธานครับ วันที่เลือกตั้งนายกรัฐมนตรี
ที่สภานี้ยังไม่เปิดอะผมเป็นคนท้วง
ว่าวิธีการเสนอนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ถูกต้อง
ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวรรคสอง
เพราะด้วยเหตุนี้ จึงเป็นที่มาของที่เราได้
นายกรัฐมนตรี ซึ่ง ท่านก็มาแบบใช้คำว่าอภิสิทธิ์อะ
เพราะท่านเคยยึดอำนาจมาท่านก็เคยเหลิงอำนาจ
เพราะว่ายึดอำนาจจากประชาชนไทยทั้งประเทศ
ก็ไม่มีใครหืออืออะไร ท่านก็อยู่มาหกเจ็ดปี
ก็มาดำเนินการตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่พรรคเพื่อไทยแก้เนี่ย
เพื่อจะแก้ว่า ไอ้เรื่องที่ยกเว้นตามมาตราเจ็ดสิบสองเนี่ย
ไม่ต้องหรอก ให้ยกเลิกไป ผมจะไม่พูด ถึงตัวบุคคล
ถึงกลุ่มบุคคล ให้เก็บปวดหัวใจ แต่ว่าโดยหลักการเนี่ย
ในอารยประเทศเขาไม่มี การที่ให้บุคคลที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา
มาเลือกตามมาตราสองเจ็ดสอง พรรคเพื่อไทยจึงเสนอให้ตัดออก
ทั้งมาตราก็มีเท่านั้น ถ้าจะถามว่า
แก้ไขครั้งนี้เพื่อใคร ท่านประธานครับ ถามกันทำไมอะ
ไม่รู้หรือไร ว่าลักษณะของเผด็จการปกครองประเทศ
ทำให้ประชาชนทุกข์ยากเดือดร้อน กึ่งเผด็จการก็ยังทุกข์ยากเดือดร้อน
ยิ่งเผด็จการใหม่เท่าไหร่ก็ทุกข์ยากเดือดร้อนเท่านั้น
บางประเทศเอาชีวิตแทบไม่รอด ประเทศเพื่อนบ้านเราเห็นอยู่
ไม่ต้องพูดอะไรมาก ส่วนประเทศเรามันเป็นระยะที่สองไง
ระยะที่เปลี่ยนผ่านจากการยึดอำนาจหรือใช้ คำว่าเผด็จการอะ
ทำไม ทำเป็นไม่รู้ ไม่รู้หรือยังไงว่าอารยประเทศ
ทั่วโลกเนี่ย เขาปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย
จากนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
แล้วนายกที่มาจากการเผด็จการหรือกึ่งเผด็จการเนี่ย
เคารพประชาชนไหมเคารพหรือเปล่า
ถ้าประเทศนี้แก้ปัญหาโควิดด้วยวัคซีน
ประเทศที่ทุกข์ยากเดือดร้อนทุกยอมย่า
ก็ต้องแก้ปัญหาโดยทำรัฐมนูลให้เป็นประชาธิปไตย
ถามกันทำไมนักหนาแก้เพื่อใคร ก็แก้เพื่อประชาชนทั้งนั้น
ที่ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขนายกรัฐมนตรี
น้อมถ่อมตนสุภาพเรียบร้อย
ต่อสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีลักษณะ
เหมือนเห็นสภาผู้แทนรัศดรเหมือนทหารเกณฑ์
เขาเป็นประชาธิปไตยนะครับ ส่วนประเทศเผด็จการ
กึ่งเผด็จการก็จะมีลักษณะผู้นำเหมือนนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน
พูดชัดๆเลยวันนี้ไม่มาถ้ามาจะพูดให้ชัดกว่านี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแก้มาตรานี้ เพื่อที่จะให้ เจตนารมณ์ของประชาชน
ท่านประธานครับ ผมไม่ได้พูดเอง นี่คือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพัน
ในขณะที่ทำประชามติเสร็จแล้ว เมื่อวันที่สาม ทำประชามติเมื่อวันเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย
คณะร่างรัฐมนูล ได้ส่งไป
ถึง สารรัฐธรรมนูญ ว่าที่คณะร่างรัฐธรรมนูญ
นำ มติของประชาชน มาเขียนในมาตราสองร้อย
ถูกหรือยัง สารรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยครับ
มีสิบเก้าหน้า แล้วก็เขียนบอกด้วยว่า
ที่ที่ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ เขียนไว้ในบางส่วนไม่ถูกต้อง
ให้แก้ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
เช่น บอกว่า ห้าปีระยะห้าปีแรก
ต้องเริ่มนับจากการมีรัฐสภา
ไม่ใช่เริ่มนับจากการเลือกตั้งผู้แทนราษฎร
ซึ่งคณะกรรมการร่างเขียนว่าเริ่มจากผู้แทนราษฎรชุดแรก
นี่เขาให้แก้ เสร็จแล้วท่านประธานครับ
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ บอกชัดเจนว่า
ในวรรคสองเขาไม่ยกเว้น
ในวรรคสองไม่ยกเว้นก็คือ
ต้องเลือกนายกรัฐมนตรีโดยการเสนอ
ในสภาผู้แทนราษฎร
เลือกจากบัญชีมาตราแปดสิบ
ของพรรคการเมืองที่มีสสห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป

กรกตได้ประกาศกับประชาชนแล้ว
ว่าพรรคไหนจะเลือกใครเป็นนายก
พรรคเพื่อไทยก็เสนอสามท่าน
นี่เขาเอาไปโชว์กับประชาชนแล้ว

เราไม่เห็นด้วยกับเอาบุคคลนอกมา

จนกว่าจะครบเลือกได้ แต่ว่าเรายกเว้นเรา เราเราไม่เอาสองเจ็ดสอง
คือเอามาใช้ไม่ได้แล้ว ท่านประธานครับศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า
การเสนอชื่อ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีตามหนึ่งห้าเก้าวรรคสอง
ต้องทำโดยสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนั้นจึงมาเสนอรัฐสภา
เพื่อที่จะให้ความเห็นชอบตามสองเจ็ดสองซึ่งยกเว้นหนึ่งห้าเก้าวักสาม
หนึ่งห้าเก้าวรรคสามเขาเขียนเป็นตัวหนังสือว่า ให้คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาจากความเห็นชอบ
ของสภาผู้แทนราษฎรเสียงเกินครึ่งหนึ่ง แต่ในระยะเปลี่ยนผ่านห้าปีเนี่ย
เขาให้ใช้มาตราสองเจ็ดสอง แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ยังเขียนอีกว่า
คณะกรรมาธิการร่างไปเขียนบอกว่าให้การที่จะได้รับการยกเว้น
ไม่เอาคนในบัญชีตามมาตราแปดสิบแปด ให้สภาผู้แทนราษฎรเกินกึ่งหนึ่งเป็นคนเสนอ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วบอกว่าไม่ใช่ ให้ไปเขียนใหม่ ให้ สมาชิกสภาทั้งสอง
เป็นคนเสนอ ถึงจะมาตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนบอกว่า
ให้รัฐสภา ให้ความเห็นชอบ นี่คือที่มานี่คือความเป็นไป
รัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองไม่ได้เขียนง่ายๆ เขียนโดยคณะกรรมการกรรมาธิการ
คณะกรรมการร่างเสร็จแล้วส่งไปสารรัฐธรรมนูล
ศาลรัฐธรรมนูญถามความเห็นคณะปฏิรูปประเทศถามสนชถามคณะรัฐมนตรี
จึงออกมาเป็นแบบนี้ ถามว่าเดือดร้อนอะไรนักนะ
อยู่ไม่จะครบห้าปีแล้ว ไม่ต้องแก้ได้ไหม ไม่ต้องแก้ก็ได้
ก็เราอยู่มาก็ไม่แก้ไง แต่ว่า จะรออยู่ทำไม

มันคือความผาสุกของประชาชน ที่เขาจะได้เลือกนายก
ที่มาจากประชาชนที่มาจากอานัตของประชาชน
ศาลรัฐธรรมนูญก็ยังเขียนไว้เลยอยู่เนี่ย
บอกว่าเพื่อสนองเจตนารมณ์ประชาชน
ที่เขาเลือกผู้แทนมาเพื่อโยงใย
และเป็นพื้นฐานให้ความเคารพประชาชน
ท่านประธานครับ เขาบอกว่า อย่างน้อยเนี่ย

ตัวแทนของประชาชนทำให้นายกรัฐมนตรี
เนื่องจากต้องการให้มีการเสนอชื่อบุคคล
แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจาก
ผู้ที่ทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อันนี้คือคำวินิจฉัยของศาล รัฐธรรมนูญหน้าสิบ
จากคำวินิจฉัยที่ผมกล่าวมาแล้ว
เขาเขียนบอกว่าซึ่งเป็นตัวแทนประชาชน
ทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งเป็นตัวแทนประชาชน
ที่สะท้อนให้เห็นถึง
ความไว้วางใจของประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ
เพราะก่อนการเลือกตั้ง
ประชาชนได้ทราบรายชื่อ
บุคคลที่สมควรได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
จากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง
ที่แจ้งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง

เพราะการยึดโยงกับประชาชน
ประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตย
เขาให้เกียรติผู้แทนราษฎร
คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ต้องให้เกียรติผู้แทนราษฎร
ถึงจะสะท้อนปัญหานั้น
ถามว่า ถ้าเลือกตั้งนายก รัฐมนตรี
จากการแก้ไขของพรรคเพื่อไทยแล้ว

ก็ได้นายกรัฐมนตรีที่เคารพประชาชน
ทำไมจะไม่เคารพเพราะไปจากผู้แทนราษฎร
คุณแสดงการยะโสโอหังดูถูกคนอื่น
เที่ยวหน้าคุณก็ไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎร
ผู้แทนราษฎรคือเจ้าของประเทศ

ออกจากหน้าสิบหนึ่งห้าเก้า

ไปร่วมแลกเปลี่ยนสนทนา
กับการอภิปรายในสภานี้

ซึ่งไม่มีใครกล้าแสดงความเห็นที่แตกต่าง
แต่ผมจะแสดงความเห็นนั้น

ผมอยากถามไปยังท่านประธาน

ทั้งฝากที่เป็นผู้แทนราษฎร
ทั้งฝากที่เป็นวุฒิสมาชิก

เวลาเราตั้งพักการเมือง
เวลาเราต้องการเป็นรัฐบาล
เวลาต้องการหัวหน้าพรรคเราไปเป็นนายกรัฐมนตรี
การตั้งพรรคการเมืองเราต้องการอำนาจทางการเมือง

พักการเมืองที่ได้สอสอมากที่สุด
ต้องมีสสยกมือ
ให้คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี

แล้วพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้น

มีหัวหน้าพรรคมีคนตัวเองไปเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ต้องบริหารบุคคลเหรอ
ต้องดูแลบังคับบัญชาคนทั้งประเทศใช่ไหม
มนตรีไปดูแลกระทรวงต่างๆ ต้องดูแลคนบริหารบุคคลได้ใช่หรือไม่ ถ้าตอบว่าใช่ เอาไว้ก่อน เมื่อได้บริหารคนแล้ว

ก็ต้องบริหารงบประมาณ

แล้วทำไมรังเกียจอำนาจนักการเมือง มากันผิดทางหรือเปล่า
ไม่ว่าใครอภิปรายในสภา ไม่ว่าฟักค้านฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
ที่บอกว่าให้สสมาตราหนึ่งสี่สี่อะไรนะ ไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณ
เกี่ยวข้องกับบุคลากรอะ พอโดนสื่อโดนใครแสดงความไม่เห็นด้วยก็ถอย
แล้วมาตามกระแส มาเที่ยวด่าผู้แทน ด่าไปทำไม
วันนี้ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่เขียนแบบนั้น ไม่แก้ไขมาตราหนึ่งสี่สี่
คิดเหรอ ว่าผู้แทนฝ่ายรัฐบาลเขาจะไม่ได้งบการจากรัฐมนตรี
จริงเหรอ ไหน ใครสักคนออกมายืนยันที่
ว่าไม่มีใครสสฝ่ายรัฐบาลได้รับงบประมาณ
จากการเอื้อเฟื้อของรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีเลย

จริงเหรอที่การแต่งตั้งตำรวจ ต่างๆยศต่าง
ไม่ได้รับการชี้จากนายกรัฐมนตรีจริงเหรอ?
ถ้าไม่จริง แล้วเลิกพูดกันได้ไหม
สมัครผู้แทน คนที่เป็นนายก
ไม่สามารถรับความต้องการที่สสพรรคตัวเอง

เพื่อบริหารจัดการเกี่ยวกับบุคคล
เพื่อบริหารเกี่ยวกับงบประมาณ

ที่บอกว่าไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้
อุดมคติที่ไม่อยู่บนความจริง
อย่ามาพูดกล่าวหากัน ในสภานี้

ทำอะไรได้เพราะมาตรานี้ห้ามทุกอย่าง
ผมก็ทำได้แต่ท่านประธานสภา
ผู้แทนราษฎร อนุโลมให้ผมปรึกษาสองนาที
องนาทีผมบอกถนนเส้นโน้นเส้นโน้น
อำเภอสร้างคอม เละมาก
ท่านประธานก็เขียนหนังสือไปหารัฐมนตรี

บอกว่าจะจัดให้ทุกวันนี้ยังไม่จัดเลย

ผมก็พูดมากไม่ได้มันจะผิดกฎหมายมาตรานี้
นี่เหรอ การเมือง ที่จะต้องสนองตอบต่อประชาชนได้
มันสนองตอบต่อประชาชนไม่ได้
ผู้แทนราษฎร ไร้อำนาจ
แม้แต่จะเรื่องเสนอบุคคลหรือทำอะไรที่ดีเด่นทำไม่ได้

ผมเห็นด้วยกับความเป็นจริงวันนี้

คนที่เป็นรัฐมนตรีบริหารบ้านเมือง
ต้องบริหารบุคคลได้

ว่าประเทศประชาธิปไตยที่เรานับถืออันดับหนึ่งอันดับสองของโลกอะ
เวลาเขาเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้ว
เขาเปลี่ยนตำแหน่งบริหารใหญ่ๆทั้งประเทศเป็นแปดพันตำแหน่งอะ
เรากำลังทำประชาธิปไตยตามอารยะ ประเทศ
หรือว่าประชาธิปไตยของข้าพเจ้า
นายกที่กู้เงินไปแล้วหนึ่งปีเมื่อเดือนมิถุนายนสองพัน
มีงบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านกระทรวงสาธารณสุขให้กู้มา

เดี๋ยวนี้ยังไม่ฉีดวัคซีนเลย
เพราะฉะนั้น การแก้ปัญหาโควิดต้องฉีดวัคซีนเร็วที่สุด

แต่การแก้ปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชนประชาธิปไตย
ต้องแก้ให้นายกมาจากการเลือกตั้งของผู้แทนราษฎร
เอาอำนาจของประชาชนคืนมา
บรรพบุรุษผมในภาคอีสานเขาตะโกนก้อง

เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
ขออนุญาตท่านประธาน
เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ